ส่วนอดีตนายสิบรายหนึ่งนะคะร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เรื่องที่ร้องเรียนบอกว่าก่อนหน้านี้ถูกสอบ
สอบก็คือการตั้งกระบวนการสอบสวนว่าเขามีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนนะคะ
ก็คือไปร่วมขายเครื่องกระสุนปืน
แต่ว่าสรุปสุดท้ายเรื่องนี้อายการสั่งไม่ฟ้อง
เบื้องต้นก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีความผิดไปแล้วเนี่ยนะคะ
แต่หลังจากนั้นกรมก็คือต้นสังกัดไม่ยอมทำเรื่อง
ให้ตัวเองกลับไปเป็นทหารอีกครั้ง
รอแล้วรอเล่าอยากกลับไปเป็นทหารเหลือเกิน
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นทหารเลยนะคะ
แล้วตอนนี้ไม่มีอาชีพก็เลยหันไปขายไก่เลี้ยงครอบครัว
เพราะว่าตัวเองเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียด้วยการไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือนายเอกชาติปังฉิมอายุสามสิบสองปี
เป็นอดีตทหารในสิบถูกปลดจากราชการนะคะ
ก็ต้องมาสู้ชีวิตเป็นพ่อค้าขายไก่
จุดที่ขายอยู่ก็คือโรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลบบุรีค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่จะมาขายไก่เนี่ยทำไมถึงได้มาขายไก่
ก็เพราะว่านายเอกชาติถูกกล่าวหาในคดีร่วมกันมีเครื่องกระสุน
นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ครอบครองโดยผิดกฎหมาย
และร่วมกันค้าหรือจำหน่ายเครื่องกระสุนทำให้ถูกออกจากราชการ
ทั้งที่ขณะนั้นอยู่ระหว่างการสู้คดีก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
คดียังไม่ถึงชั้นศาลและปัจจุบันสำนักอัยการได้มีเอกสารราชการออกมาแล้วว่าคดีนี้สั่งไม่ฟ้องนะคะ
สรุปเบื้องต้นคือเป็นผู้ที่ไม่มีความผิด
ฟังบางช่วงบางตอนนะคะที่นายเอกชาติได้ไลฟ์เฟซบุ๊กหน่อยค่ะ
ผมถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดคดีอาญา
ก็ มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำตามกระบวนการกฎหมาย นะครับ
ซึ่งกับผมไม่ได้ทำความผิดนะครับ
อัยการก็สั่งไม่ฟ้องก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ

การ นะไม่เอ่ยแล้วกันว่าที่ไหนทำเรื่องร้องทุกข์ขอความเมตตาไป
ก็มีเรื่องตีกลับมาว่าเราได้รับรู้รับทราบแล้วนะ

ต่อไปกระบวนการต่อไปผมก็ ทำเรื่องอุทธรณ์
ทำเรื่องอุทธรณ์ไปที่นู่นเลย สูงสุดเลยนะครับ
นอกจากนี้นายเอกชาติยังบอกด้วยนะคะว่าที่ตัวเองเนี่ยออกมาเปิดเผยแบบนี้ไม่ต้องการให้กองทัพหรือว่าต้นสังกัดเนี่ยเสียหาย
แต่อยากได้ความเป็นธรรมตอนนี้ยังรอว่าวันหนึ่งจะได้กลับไปเป็นทหารอีก
จึงอยากวอนผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือหน่อยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปที่คุณเอกชาตินะ
แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าก็ได้ตกลงพูดคุยกับทีมข่าวว่าจะเปิดเผยข้อมูลที่เกิดขึ้น
แต่เมื่อทีมข่าวไปถึงที่ลบบุรีแล้วเจ้าตัวติดต่อกลับมาเลยค่ะ
บอกว่าตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ทหารเรียกตัวไปสอบสวนเบื้องต้น
ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
ว่าพูดคุยกับทหารที่เข้ากรมไปพูดคุยกันเรื่องอะไร
ขณะที่ทีมข่าวของเราก็ถามไปที่ภรรยาอีกนะคะ
ภรรยาก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลด้วย
ก็คือทางศาลบอกแล้วว่าคดีนี้ไม่ฟ้อง

เราก็หวังเช่นเดียวกันนะคะว่าผู้ที่ไม่มีความผิด
จะได้กลับไปเป็นทหารรับใช้ชาติอีกค่ะ